คุณผู้ชมครับมาต่อที่ประเด็นทางการเมือง

ในช่วงของเทศกาลสงกรานด้วยนะครับ

พรรคเพื่อไทยจัดงานรดน้ำสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยเพื่อให้สมาชิกของพรรคนั้นได้ร่วมกัน
รดน้ำขอพรอดีตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพักแล้วก็ผู้อาวุโสของพักนะครับ
โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรี อดีตสสอย่างสมาชิกพรรคแล้วก็แกนนำนปชก็เข้าร่วมอย่างคึกคัก
เช่นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน นายโพคินพลกุล นายยงยุทธวิชัยดิษฐ นายภูมิธรรมเวชยชัย นายวัฒนาเมืองสุข นายจตุพรพรหมพันธ์ แล้วก็นายณัฐวุฒิใสเกลือครับ
โดยก่อนจะรดน้ำดำหัวครับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้สกายนะครับมาอวยพรแล้วก็พูดคุยกับสมาชิกของพรรคว่าประเพณีสงกรานต์นั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่ถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน
เป็นการระลึกถึงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจึงขอให้ทุกคนนั้นมีความสุข
ขณะเดียวกันพร้อมฝากบอกนะครับว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นดังนั้นไม่ควรจะอยู่อย่างความอิจฉาความโกรธแค้นแต่ควรสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงพักองค์กรหรือประเทศชาติเพราะส่วนตัวอยากเห็นคนไทยมีความสุขครับ
ทักษิณยังบอกด้วยว่าการเป็นนักการเมืองต้องรักประชาชนเพราะประชาชนคือประชาธิปไตย
หากนักการเมืองไม่รักประชาชน ประชาธิปไตยก็จะเป็นประชาธิปไตยที่ตายไปแล้ว
ที่สำคัญครับเมืองจะจีรังยั่งยืนได้ทุกคนต้องเข้ามาทำหน้าที่เพื่อประชาชน
นอกจากนี้ขอให้สมาชิกพรรคทุกคนลงพื้นที่เยี่ยมประชาชน เพราะตอนนี้กำลังเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งและก็ภาวะทางเศรษฐกิจครับ